นะคะวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบหกปีค่ะ

ว่าใครมาชนเขาเนี่ยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้น
มีรถตู้ค่ะลากร่างของเขาข้ามอำเภอ

ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจนสุดท้ายมีคนไปเจอค่ะ
สภาพร่างเละเลยนะคะอะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้น
ก็คือการที่ไปเจอศพเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุ
มีคนขับรถบรรทุกไปพบศพอยู่ริมถนนพระรามสองฝั่งขา
เข้ากรุงเทพค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
พอไปถึงเป็นศพวัยรุ่นผู้ชายสภาพเปลือย
และมีแผลเวอะหวะไปทั้งตัวส่วนใบหน้าค่ะ

ไปถามคนที่เจอนะคะคือคนขับรถบรรทุกซึ่งจอดอยู่
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาขับรถบรรทุกพ่วงมาแล้วก็จอดอยู่ตรงนี้แหละ
เพราะว่ารอเวลาไปส่งของ
พอลงมาจากรถค่ะ เขาเจอศพเลยนะคะ
ตกใจมากรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
และระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาขอดูศพ
ชื่อว่านางสาวสุนีพรโหมดสกุลค่ะ
เขาบอกว่าที่ต้องมาขอดูศพ
เพราะก่อนหน้านี้มีตำรวจโทรไปบอก
บอกว่าลูกชายน่ะชื่อคุณานนท์
เริกกำยีอายุสิบหกปี
ประสบอุบัติเหตุที่อำเภอกระทุ่มแบน
แต่พอไปดูจุดเกิดเหตุที่กระทุ่มแบน

ก็เลยมีคนแจ้งอีกทีว่ามันมีอุบัติเหตุอีก

เธอก็เลยตามมาดูเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลย

แต่ปรากฏว่าตีห้าตำรวจโทรมาหาค่ะ
บอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุที่
แต่พอไปจุดเกิดเหตุ

จนกระทั่งมีคนโทรมาบอกอีกทีว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกจุดหนึ่งที่อำเภอเมือง
และมีศพเกิดขึ้นด้วยตรงนั้นไปดูไหม
ก็ตามไปดูค่ะปรากฏเป็นศพลูกจริงนะคะเอาฟังเสียงแม่หน่อย
เขาจะไปนอนบ้านแฟนนะคะแล้วตำรวจต้องไปบอกตอนตีห้าว่ารถประสบอุบัติเหตุ
ว่าเราหาตัวคนเจ็บไม่เจอคือโทรตามโรงพยาบาลก็ไม่เจออย่างเงี้ยค่ะแล้ววิชัยเวช
เขาเช็คให้บอกว่าเหมือนได้รับแจ้งเหตุ
รถชนแต่พอมาถึงไม่เจอตัวคนเจ็บ
คนเล่าว่าเขาล้มแล้วรถตู้ชนซ้ำแล้วรถตู้ลาก
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตายอาจจะขี่รถล้ม
แล้วถูกรถตู้ที่ขับมาตามหลังเกี่ยวร่างค่ะ
แล้วก็ลากมาไกลกว่ายี่สิบกิโลเมตร
เมื่อคนขับรถตู้รู้ว่าตัวเองเนี่ยลากศพก็เลยทิ้งศพไว้ที่ข้างทางแบบนี้แหละ
ตำรวจจะประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ติดตามคนขับรถตู้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ